คุณผู้ชมคะเขาเมาส์กันค่ะว่าพี่กิ๊กมะยุรินเนี่ย
จะออกจากวงการบันเทิงแล้วก็จะไปบวชชี
ไม่ใช่บวชชีพรามธรรมดาคือบวชแบบไม่มีผมเลยนะคะ

จริงหรือเปล่าคุยกับพี่กิ๊กเช้าวันนี้ค่ะ
กันพี่กิ๊กจะเลิกเล่นละครออกจากวงการเลยนะ
น่าจะเป็นเพราะว่าไปออกรายการแล้วอาจจะมีการพาดหัวที่แบบว่าค่อนข้างแรงสักนิดนึงค่ะเลย
แต่จริงพี่กิ๊กเนี่ยสายธรรมะอยู่แล้วปฏิบัติธรรมมาโดยตลอด
เคยสัมภาษณ์พี่กิ๊กด้วยเนอะเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะ
เรื่องของการทำความดีช่วยเหลือสังคมอะไรแบบนี้
พี่กิ๊กเล่าให้ฟังถึงจริงแล้วบทบาทหน้าจอ
อาจจะเล่นเป็นตัวร้ายบ่อยๆแต่จริงๆแล้วไม่ร้ายเลย
บอกว่าในจอเนี่ยเป็นนางร้ายแต่ว่าชีวิตจริงเนี่ยเป็นนางฟ้า

นี่พอบอกว่าแขกรับเชิญเป็นพี่กิ๊กดิฉันต้องซอฟต์เสียงมาประมาณหลายสเต็ป
ไม่ต้องไม่ต้องให้พี่กิ๊กเล่าให้ฟังดีกว่า
เกี่ยวกับการที่มาพึ่งธรรมะแล้วก็เริ่มปฏิบัติธรรมอะค่ะพี่กิ๊กค่ะ
คือต้องบอกว่าธรรมะทำให้ชีวิตของพี่กิ๊กมีความสุขมากเลยค่ะ
ทำให้เราได้เรียนรู้ความเป็นจริงของชีวิตเราเอง
ว่าเราเ กิดมาทำไมเราเกิดมาก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้อง ตาย ค่ะ อืม
ต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักนี่คือความเป็นจริง
และที่สำคัญบางทีเราเห็นข่าวมากๆนะคะ
อย่างเนี้ยเป็นเป็นนักอ่านข่าวเป็นพิธีกรเนี่ยก็ต้องเจอข่าวเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ
ถ้าเราทำอุเบกขา มีใจที่เป็นอุเบกขาไม่เป็น
ยอมรับว่าสัตว์โลกก็มีกรรมเป็นของของตน
มันก็จะมีความทุกข์ทรมานสงสารเขา
แล้วจิตเหล่านั้นมันก็เป็นจิตที่ไม่ดีเป็นอกุศลจิตของตัวเราเองค่ะ
ก่อนที่พี่กิ๊กจะคิดได้แบบนี้พี่กิ๊กก็ผ่านชีวิตวัยรุ่นอะเนอะ
อย่างน้องเชอรี่เนี่ยพอจะเปลี่ยนตัวเองได้ไหมพี่กิ๊ก
คืออยากอยากให้พี่กิ๊บพาน้องเชอรี่ไปปฏิบัติธรรม
กิ๊กอยู่ในวงการมาสิบแปดปีสิบเก้าปี

จู่ทำไมมันเบื่อชีวิตวงการบันเทิงหรือว่ายังไงคะ
เปล่าพ่อแม่พาไปชวนไปปฏิบัติธรรม ค่ะ ค่ะ
ตอนอายุ สิบเก้า นานมากแล้ว ค่ะ
แล้วก็พอไปปฏิบัติธรรมครั้งแรกก็ยังไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่ค่ะ

หมอดูทักว่าเอ่อถ้าเกิดเดินทางไป
เมืองนอกจะเกิดอุบัติเหตุก็เลยได้ไปปฏิบัติธรรม

พอเราตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมเราก็ได้ได้สิ่งดีๆกลับมา

เข้าใจแล้วว่าทำไมพระเจ้าถึงอยากให้เรารักษาศีลห้า

แล้วก็ท่านติชนัทฮันก็บอกว่าศีลแปลว่า หลักประกันความสุขในชีวิต

จากวันนั้นวันแรกที่เราไม่ค่อยเข้าใจแล้วมาตอนนี้ที่เรารู้สึกว่า
ต้องบอกว่าหลายคนบอกว่าพี่กิ๊กอินไปหรือเปล่า
อินหนักมากต้องใช้คำนี้แฮชแท็กเลยอินหนักมาก
ต้องบอกว่าชีวิตมีความสุขมากเวอร์
เออคนเขา มีความ สุขไม่รู้ จะพูดว่าไง
เพราะว่าคืออย่างนี้ค่ะหลายคนอาจจะบอกว่าธรรมะไม่ใช่เรื่องของฉัน
ไม่ใช่เรื่องของตัวเรามันต้องเป็นคนมีทุกข์ก่อนหรือเปล่าถึงไปหาธรรมะ มันไกลเกิน
แต่จริงๆ ถ้าเรามาทำความเข้าใจค่ะธรรมะแปลว่าอะไรค่ะ
ธรรมะแปลว่าธรรมชาติ ธรรมชาติแปลว่าอะไร
ธรรมชาติก็แปลว่าธรรมดาที่เป็นจริงและถูกต้อง
แล้วชีวิตของพวกเราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติหรือเปล่าคะ
เราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติมาจากธรรมชาติ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ไม่ยอมรับธรรมะปฏิเสธธรรมะ

เพราะเขาปฏิเสธต่อต้านความเป็นจริงของชีวิตตัวเองค่ะ
ต้องการที่เพียงแต่ว่าให้ชีวิตตัวเองเนี่ยเป็นอย่างที่ตัวเองต้องการให้เป็น
อยากแบบที่ฉันต้องสมหวังที่ฉันต้องการ
ฉันไม่อยากได้นั่นได้นี่ก็ต้องไม่อยากได้
เมื่อมันมีตัณหาหรือความทะยานอยากแบบนี้

ความโลภความโกรธความหลง รู้สึกว่าตัวดิฉันนี่เคลือบไปด้วยกิเลสทั้งทั้งหมดทั้งมวล เราทุกคนต้องยอมรับว่าเราทุกคนยังมีกิเลสค่ะ ไม่อย่างนั้นยังไม่ถ้าเกิดไม่ไม่มีกิเลสก็ไม่ได้มาเกิดหรอกก็ต้องเป็นพระ ใช่

หนึ่งในอนาคตที่ ต้องบอกว่าต้องไปลองบวชก่อนสักเจ็ดเดือนดูก่อน นะคะ ใช่ อยากจะไปบวชเพื่อปฏิบัติธรรมอะค่ะเพราะว่าการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสติสมาธิใช้เวลาในการเติบโตเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเรามีเวลาให้เขานานๆนะคะเรา ก็จะเห็นความเป็นจริงของชีวิตของกายและใจละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น เห็นกฎ อืม เจ็ดเดือนก็ไม่น้อยนะพี่เกก็ นาน นะมาก อืม ค่ะ
ในอินสตาแกรมของน้องพิม ที่พี่ กิ๊กไปเยี่ยมแล้วก็ให้หนังสือธรรมะด้วย ค่ะ อืม ค่ะ โอ้น้องพิมพ์ต้องบอกว่า ดีใจมากๆค่ะที่น้องแบบสวดมนต์
แล้วก็ชอบแบบตั้งแต่ไปปฏิบัติธรรมคอร์สเผชิญความตายด้วยใจสงบมา
น้องก็มีมุมมองในชีวิตที่เปลี่ยนไปค่ะ ค่ะ
น้องยอมรับกับสิ่งที่เป็นได้แล้วก็สามารถจะอยู่กับเขาได้อย่างมีความสุขนะ
กิ๊กเชื่อว่าวิกฤตในชีวิตของน้องนะคะ

ทำให้น้องเติบโตขึ้นแล้วก็แข็งแรงเข้มแข็งขึ้น
กิ๊กให้กำลังใจน้องพิมยังไงบ้าง?
ก็ให้กำลังใจตลอดบอกอิจฉาน้องตลอดนะ
ทำไมน้องได้ทำในสิ่งที่พี่อยากทำแต่ยังไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้
ใช่ไหมคะเป็นแบบ นะไม่ค่ะไม่ค่ะ

แต่ยังยังไม่ได้ทำแต่เขาได้ทำแล้วค่ะ

ต้องบอกว่าพิมเนี่ยแม้ว่าตอนที่ยังไม่ได้แบบไปปฏิบัติธรรมด้วยกันนะคะ
เขาก็เป็นคนที่มีรอยยิ้มตลอดเวลา เป็นคนมีความสุข

เขาก็เป็นคนที่มีรอยยิ้มให้กับพวกเราในกองถ่ายตลอดเวลาค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นคนที่กำลังใจดีมากจริง

เป็นสะพานบุญส่งต่อบุญให้คนอื่นหลายคน
หลายคนค่ะ พี่ธงธง พี่หมูพิมพกาใช่ไหมคะ

ก็หลายคนน้องเม จิ น้องเชอรี่ อ๋อ จนชาคริตก็บวชเลยด้วย
อันนั้นเป็นฝันของพี่กิ๊กมากเลยดีใจ
แต่รู้สึกเสียใจที่งานบวชเขาเราไม่ได้ไป

อยากให้ชาคริตบวชบวชไม่สึกเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรึกษาคุณวุ้นเส้นนิดหนึ่ง ใช่ใช่

ต้องบอกว่าให้คุณชาคิดห่างกับพี่กิ๊กสักระยะหนึ่งนะ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคุณชาคริตบวชไม่สึกนี่ยุ่ง
ไม่แต่ตอนนี้เขามีกำหนดสื่อ

ชาคริสอาจจะติดใจก็ได้จริงไหมคะ
แน่นอนต้อง ติดใจค่ะ ก็คือเป็นสะพานบุญให้หลายๆคนเลยนะคะ
แบบนี้พี่กิ๊กรู้สึกยังไงบ้างที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแผ่ธรรมะ
แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวดีแบบนี้กับคนในสังคมมาโดยตลอดเลยนะคะ
ดีใจค่ะปลื้มใจและกิ๊กเชื่อมั่นค่ะ
ว่าศาสนาพุทธของเราจะดำรงอยู่ได้นะคะ
ก็ด้วยการประพฤติปฏิบัติของพุทธศาสนิกชนทุกๆคนเนี่ยแหละค่ะ
ถือว่างานที่ทำตอนนี้เป็นงานที่แบบปลื้มปิ่มมาก
เพราะว่า ได้เอาธรรมะของพระพุทธเจ้าให้ทุกคนได้รับรู้ ค่ะ

ต้องบอกว่าทุกคนที่ไปปฏิบัติธรรมกับกิ๊กนะคะ
มีความสุขในชีวิตมาก อยากไปลางานเลยค่ะ
คุณผู้ชมขออนุญาตลางาน ไม่และที่สำคัญก็คือว่า
คอร์สปฏิบัติธรรมของเราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ

ค่ะ เพราะฉะนั้นคอร์สที่จัดทุกคอร์สฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
แต่ขออย่างเดียวให้คุณได้มาปฏิบัติธรรมต้องตั้งใจด้วยนะ
คือคนก็ชอบคิดว่าต้องมีความทุกข์ก่อนต้องเครียดก่อน

เพราะเรื่องความรักอย่างน้องเชอรี่เนี่ยโอ้โห
คิดตลอดเลยตอนเวลาสุขไม่ค่อยสนใจวัดเท่าไหร่เลย

จริงควรจะเปลี่ยนความคิดยังไงดีคะพี่กิ๊ก
จริงๆต้องบอกว่าเตรียมพร้อมไว้ก่อนดีไหมคะ

ไม่ใช่เกิดมาทุกวันนี้ตื่นมาก็ต้องกินข้าว อาบน้ำอุจจาระปัสสาวะ

เป็นทุกข์ไหมคะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นค่ะ
อันนี้เป็นทุกธรรมชาติที่เราเจออยู่ทุกวัน

ที่จะเป็นที่พึ่งที่แท้จริงให้กับเราได้
สติที่เราเพียรฝึกตามคำสอนพระพุทธเจ้านี่แหละ
จะอยู่เป็นที่พึ่งเป็นเพื่อนยามยาก
เป็นสิ่งสุดท้ายที่จะอยู่กับเราไปณภพชาตินี้

งั้นให้พี่กิ๊กยืนยันกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ว่าไม่ออกจากวงการนะจะไม่ใช่จะบวชตลอดชีวิตนะ
ค่ะณตอนนี้ยังยืนยันกับคุณผู้ชมนะคะ
กิ๊กยังไม่ได้ลาจากวงการไปไหนนะคะ
ยังคงรับงานแสดงทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ
แล้วก็สำหรับเรื่องของการบวชก็มี plan จริง
แล้วก็อีกสักพักใหญ่ค่ะ

แล้วก็กลับมาทำงานในวงการเหมือนเดิมค่ะ